มาจาเร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาด
เข้ามาในตลาดแห่งนี้จะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกัน
ไปดูกันที่ราคาของผักกันก่อนนะคะวันนี้
ราคาของผักกาดขาวอยู่ที่ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักบุ้งจีนค่ะสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และพริกจินดาแดงสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาของผักนี่ไม่ได้แพงขึ้นเท่าไหร่
แต่ราคาของเนื้อสัตว์มาดูกันหน่อย
สำหรับหมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม

สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่

แต่ช่วงนี้ราคาเนื้อสัตว์ก็แพงนิดนึง
ทานผักกันเยอะก็แล้วกันคุณผู้ชม